คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะ
สงสัยจริงคนนี้เอมมี่อมรวรรณควงหนุ่มรุ่นใหญ่
ใส่ทองเต็มตัว มาที่นี่เลยมาที่บันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมไอ้เราก็สงสัยอยู่ไงก็เลยขอถามหน่อยละ คนนี้เหรอแฟนใหม่เหรอ
กันว่าเธอแฟนใหม่หรือเปล่าจ๊ะเจ้า ตัวรอ อา

โป้อานนท์ไงที่ตอนแรกก็ช่วยเหลือเธอตอนแรกๆอะค่ะตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เธอบอกว่างั้น
แต่ก็ส่งกำลังใจให้เสียโป้สู้คดีต่อไปนะจ๊ะ

ปลดนานแล้วนะคะเอมมี่สู้มาจนทุกอย่างสารยกฟ้องหมด
มันแสดงความบริสุทธิ์ใจจนเอมมี่กลับมาเป็นเอมมี่แม็กซิมคนเดิมแล้ว
มีคดีติดตัวแล้วค่ะทุกอย่างเอมมี่คลีนสะอาด
ก็ทุกวันนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ยังคุยกันอยู่
แล้วก็เอมมี่ทำงานได้ก็ทยอยให้กันไปแบบนี้ค่ะ
ใจคนมันมีอยู่สองอย่างระหว่างใจหมากับใจมนุษย์
คนที่โกงไปก็ไม่เป็นไรเสียโป้ช่วยจริงค่ะ
โป้ช่วยเรื่องการประกันตัวก็คือ
เสียโป้เป็นคนจุดเริ่มต้นในการมีอีเอ็มเลย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้ติดต่อกันแล้วมันยุ่ง
มีคุยกับเฮียบ้างค่ะก็ช่วงนี้เห็นเฮียเจอข่าวที่มันหนัก
ก็ขอเป็นกำลังใจให้เฮียดีกว่า

ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้เฮียสู้ค่ะ

ก็ยังมีมิตรภาพที่เขาแบบเคยช่วยเหลือกันมาก่อน

คุณผู้ชมคนเราคงไม่ได้มีแค่ด้านเดียวหรอกเนาะนะคะ
ก็มองดูกันดูหลายๆมุมแล้วกันนะคะคุณ ขา ค่ะ